คุณผู้ชมคะบันเทิงไทยรัฐวันนี้เรามีสกู๊ปพิเศษของยายาอุรัสยานะคะ
ฝ่าสายฝนบินลงใต้ไปเกาะสมุยค่ะ
ซึ่งกิจกรรมนี้เขารณรงค์ให้เห็นความสำคัญของสิ่งแวดล้อม
ที่จะส่งผลต่อสังคมในอนาคตด้วยนะคะ
ไปดูกันสิว่างานนี้เนี่ยยายาเขาไปทำกิจกรรมอะไร
แล้วพี่ณเดชน์จะมาเตอร์ไพรส์หรือไม่ติดตามพร้อมกันค่ะ
วันนี้มาทำบ้านปลาค่ะที่เป็นเหมือนแบบย่าเทียม
ตอนที่เข้าไปในน้ำปลาก็จะมีความปลอดภัยมีความอุดมสมบูรณ์
ได้ปล่อยกุ้งเป็นแสนกว่าตัวค่ะ
อย่างที่เราติดตามข่าวมีทั้งไฟไหม้ป่าอเมซอนอะไรอย่างนี้เรารู้สึกไงบ้างคะตรงนี้
ก็รู้สึกว่าแบบโห ใช่ค่ะมันถึงจุดหนึ่งที่ที่เราต้องแบบว่า
สร้างความรู้ให้ทุกคนรู้ว่าโลกนี้ต้องการความช่วยเหลือมาก
เราจะได้อยู่แบบว่ามีความสุขยืนยาวค่ะ

ใช่ค่ะก็ถึงเวลาแล้วค่ะที่พวกเราทุกคนช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมกันค่ะ
ปีนี้ปีนี้ยังค่ะรอปีหน้าใช่ค่ะ
กับพี่ณเดชน์เป็นทางสายบุญไปนะทำบุญ ก็ส่วนมากก็จะเป็นสายบุญค่ะ อ้าวสรุปว่าแฟนคลับที่รอลุ้นว่าพี่ณเดชน์จะไปด้วยหรือเปล่า
ก็ส่วนมากก็จะเป็นใส่คุณค่ะ